คุณผู้ชมครับใกล้จะปีใหม่แล้วบางคนรอเขาดาวน์ข้ามปี
แต่สำหรับคนคนนี้แฉข้ามปีครับ จะแฉอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ค่ะ
ไม่ลดราวาสอกครับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์โพสต์ล่าสุดครับ
ภาพนี้แล้วมีข้อความด้วย ดูนะครับวงกลมสีแดงข้อความชื่อระบุชัดค่ะ
นี่คือนายตู้ห่าวครับโพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อดีตนักการเมืองครับโพสต์ภาพนิ่งและนี่ข้อความของเขา
เขาบอกว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเนี่ย
เป็นบ่อนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเป็นภาพก่อนที่ตำรวจจะบุกไปตรวจค้นผับจินหลิง
เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ครับ ในภาพนี้ระบุเอาไว้เป็นวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
ตำรวจเข้าไปตรวจค้น ยี่สิบหก ตุลาคมครับ แล้วบอกอีกด้วยครับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย
คือนายชัยนัทกรชายานันท์หรือว่านายตู้ห่าว ใส่สูทสีครีมครีม
นี่คุณผู้ชมเราขยายภาพให้เห็นชัดๆนะฮะเดินมาตรวจตราความเรียบร้อย
ในห้องการเงินที่บ่อนในผับจินหลิงครับอีกคนหนึ่งชุดสีขาวด้านขวาของจอ
คุณผู้ชมครับ เครือญาตินายตู้ห่าวครับ ชื่อว่าหยางเฉิน คอยดูแลความเรียบร้อย
ภายในบ่อนนะครับ คุณชูวิทย์โพสต์ข้อความบอกว่า ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เจอแผนซ้อนแผนเพราะตั้งใจจะจับบ่อนแต่พอไปถึงกลับไม่มีบ่อน
มียาเสพติดแทนครับซ้ำลูกน้องคนสนิทก็เรียกรับเงิน
แลกกับการปล่อยรถหรูกลางสนยานาวาเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่า
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด คุณชูวิทย์บอกอีกด้วยครับ
จะยอมอยู่เฝ้ากรุงเทพมหานครและให้คนอื่นไปเที่ยว
จะอยู่แฉเรื่องตู้ห่าวและทุนจีนสีเทา
ไปจนกว่าจะข้ามปีหรือจนกว่าจะมีผู้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนใหม่นะครับ
โดยประเด็นนี้เนี่ยนะฮะเราก็ส่งคุณวีรยุทธ์นักข่าวของเราไปคุยกับคุณชูวิทย์ด้วย
ได้รับคำชี้แจงบอกว่าภาพที่เห็นที่คุณชูวิทย์เอามาโพสต์เนี่ยนะฮะ
เป็นบรรยากาศหนึ่งในสี่บ่อนของนายตู้ห่าว
แต่เจ้าตัวบอกว่าขอไม่บอกก็แล้วกันว่าอยู่ที่ไหน
ใบ้ให้แค่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่คำใบ้แรกครับ
คำใบ้ต่อมาก็คือเป็นย่านที่มีคนจีนอยู่เยอะ
แล้วปัจจุบันคาดว่าคาดว่าน่าจะยังเปิดให้บริการอยู่ครับ
หลังจากที่เปิดเผยในวันนี้คงจะปิดตัวไปแล้วล่ะมั้ง
คุณชูวิทย์บอกนะครับกลัวว่าจะมีการบุกเข้าไปจับ

รายละเอียดอื่นๆคุณชูวิทย์บอกว่าทุกคนใจเย็นๆ
เดี๋ยวหลังปีใหม่จะออกมาแถลงข่าวทั้งหมดอีกครั้งครับ
แฉส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลังปีใหม่คุณก็เจอผมอีก หลังปีใหม่ก็จะแฉต่อไปครับ

เขย่าวงการศรีกากีมากครับ

มีภาพภาพนี้ขอดูภาพครับ

หิ้วถุงกระดาษสีน้ำตาลขึ้นมาที่บันไดโรงพัก

เมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ

ผู้หญิงคนนี้คุณชูวิทย์บอกว่า
คือคนที่รับมอบอำนาจของนายตู้ห่าว

ซึ่งคือรักษาราชการแทนผู้กำกับการ

ที่ถูกตรวจยึดจากการค้นผับจินหลิง

พร้อมลายเซ็นรักษาราชการแทน
ผู้กำกับการสนยานาวา

การระบุข้อมูลรถและเจ้าของรถ
และข้อความอนุญาตให้คืนรถได้ครับ

มีคลิปอีกต่างหากนี่เปิดให้กับทีมข่าวเราดูเลยครับ
เดินทีละขั้นขึ้นไป สิบโมงยี่สิบนาทีครับ

โอ้โห ร้อนแรงไม่แผ่วครับ

บอกว่าผู้หญิงจีนเครือข่ายจีนเทายังถ่ายรูปโต๊ะทำงานรักษาราชการ
แทนผู้กำกับการสนยานาวาในเวลานั้นด้วย
เป็นหลักฐานถ่ายเอาไว้นี่ฮะ
เป็นหลักฐานส่งกลับไปให้เจ้าของรถปอเช่สัญชาติจีนกัมพูชา
ว่าเงินที่เอามาเนี่ยให้เขาแล้วเรียบร้อยนะ
มันเป็นถุงที่เมื่อกี้นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิด
ว่าผู้หญิงท่านหนึ่งเดินถือถุงนี้มาหรือเปล่าคะ?
นิ่งในห้องนั้นกับภาพนิ่งตอนที่เธอเดินขึ้นบันไดมา

แล้วเดี๋ยวขึ้นเทียบภาพตอนที่ถ่ายส่งกลับคืนไป
ถุงลักษณะมันคล้ายกันไหมคุณผู้ชม ช่วยกัน ดูครับถุงถุงถุงคล้าย กัน

วงกลมแดงในภาพซ้ายและภาพขวา
หากผบตรเอาจริงอันนี้คุณชูวิทย์บอกครับ
ป่านนี้ตำรวจคงหายไปครึ่งหนึ่งของกรุงเทพแล้ว
ยังมีเรื่องให้ผมแฉข้ามปีใหม่อีกเยอะ
ยกเว้น ยกเว้นจะย้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ชื่อย่อผบชนคนนี้ออกจากพื้นที่
ประเด็นนี้คุณชูวิทย์มองว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่โปร่งใสครับ
และคิดว่าเงินหกแสนบาทพันตำรวจเอกนัทพลโกมินชาติ
น่าจะนำไปแบ่งให้กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนปัจจุบันด้วย
โอ้โหคุณชูวิทย์ระบุชื่อนามสกุลเลยนะเนี่ย ค่ะ
หลังผ่านมาสองเดือนพบชนเพิ่งจะมาแจ้งข้อหา
พันตำรวจเอกณัฐพลในมาตรา หนึ่งสี่เก้า และมาตรา หนึ่งห้า
เมื่อวานนี้ทั้งที่ชุดสืบรายงานให้ทราบตั้งแต่สองเดือนก่อนหน้า
อันนี้ส่วนตัวของคุณชูวิทย์เขามองว่าเป็นการแจ้งความในช่วงวันหยุดยาว
เพื่อกลบกระแสหรือเปล่า มันไม่ยิ่งหลอกอีกมันเล่นลิเกเลยเล่นมายาก
ด้วยเออ คงจะถนัดเรื่องมายากลเพราะเหตุเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตุลาคุณผ่านไปสองเดือนแล้วคุณก็มาเลือกวันแจ้งเอาวันที่สามสิบธันวาซึ่งเป็นวันหยุดยาวจะได้ไม่มีข่าวผู้สื่อข่าวไม่ไปทำ
แล้วผมถามว่าที่นี่มันกลางสอนอยาน
วานะ คุณขนาดหิ้วกันเงินกันมาอย่างนี้เลยเหรอเอาแล้วผมถามนิดนึงว่าไอ้ไอ้เงินเนี่ย คุณว่าคิดว่าต้องแบ่งไปไหม ต้องแบ่งให้ใคร
สิ่งที่คุณชูวิทย์บอกและโพสต์
ตอนนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ

พบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์บอกว่า
กรณีของทุนจีนเทาจะไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอนครับ
ส่วนเรื่องหลักฐานที่นายชูวิทย์ออกมาแฉชุดสืบสวนก็มีหลักฐานเหมือนกัน
จะต้องส่งเรื่องให้ทางปปช ส่วนของตำรวจก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนด้วยครับ
วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเปิดบทสนทนาของคุณชูวิทย์อีกครั้ง
หลังเจ้าตัวบอกว่า ผบชน น่าจะโดนวางงานครับ
น่าจะโดนวางงานจากการจับผับเป็นจับยาเสพติดแทน
เอ๊ะ มันคืออะไร ห้ามพลาดพรุ่งนี้ไทยรัฐนิวโชว์ที่นี่นะครับ